ชี้ให้ตำรวจควบคุมตัวชี้ให้จับว่างั้นเถอะ
เนี่ยลูกค้าคนนี้เป็นชายเนี่ยคุณผู้ชมฮะยืนอยู่ในร้านนะครับ
คือทราบชื่อภายหลังว่าชื่อศักดาขวัญเกรดเขาอายุ สามสิบแปด ปีเป็นชาวสุรินทร์
นำสร้อยคอทองคำปลอมนะครับมาจำนำหนึ่งเส้นกับทางร้าน
โดยศักดา ถือสร้อยคอทองคำเข้ามาจำนำเนี่ยฮะนะฮะ
แล้วก็ถามว่าที่ร้านมีวิธีตรวจสอบทองยังไงขูดหรือเปล่า
ถ้าขูดผมจะไม่จำนะผมจะไปจำร้านอื่นนะครับ
จึงแจ้งไปว่าไม่ได้ขูดหรอกแต่มีวิธีตรวจสอบแหละ
จึงขอบัตรประจำตัวประชาชนแล้วก็เขาเนี่ย
เดินถือสร้อยทองเข้าไปตรวจสอบที่หลังร้าน
ก็พบว่าทองปลอมนี่นะนะฮะเป็นยัดไส้มานะครับ
แต่มีโลโก้นะหนักสองบาททำเนียนเหมือนทองแท้เลยคุณผู้ชม
ซึ่งคิดว่าน่าจะเป็นมืออาชีพแหละที่ตระเวนเอาทองปลอมเนี่ย
ตระเวนจำนำมาแล้วหลายที่คือจากพฤติการนะครับคุณผู้ชมครับ
ศักดานะฮะคิดว่าเขาน่าจะรู้แหละว่าเป็นทองปลอม
จึงโทรศัพท์แจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบครับ
จากการสอบสวนศักดาอ้างว่าเขาเป็นชาวสุรินทร์นะครับ
แล้วก็เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เนี่ยเคยถูกจับข้อหา ค้ายาบ้า
เพิ่งจะพ้นโทษออกมาเมื่อเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปีที่แล้วเนี่ยแหละครับ
สามสัปดาห์ก่อนครับมาทำงานรับจ้างทั่วไปแล้วก็พักอยู่ที่ขอนแก่น
แต่ต่อมาอยากจะหางานทำที่กรุงเทพมหานคร
แต่ไม่มีเงินนะฮะมีแต่สร้อยคอทองคำหนักสองบาทที่เมียซื้อให้นะครับ
จึงติดรถเพื่อนมาอุดรนะครับ
แล้วก็เอาสร้อยคอทองคำนี้มาจำที่ร้านนี้ครับ
จนพบว่าเป็นทองปลอมครับ
ทองปลอมหัว บ่ครับกับแฟนมันซื้อมา โดนแล้วบ่ ซื้อมาให้เป็นเดือนแล้วครับ ซื้อมาเสร็จเท่าไหร่อะ บ่ฮู้กัน ไม่ได้ตามบอก เท่าไหร่ ประมาณสองบาทครับ สองบาท อืม ของจริงมาก เบื้องต้นตำรวจไม่เชื่อคำให้การของนายศักดานะครับ
ต้องสอบสวนขยายผลว่าเป็นแก๊งทองปลอมหรือเปล่า
เอาทองไปตระเวนจำนำทางภาคอีสานหรือเปล่า
แต่จากการตรวจปัสสาวะเพื่อหาสารสารเสพติดนะครับ

แล้วก็เลยแจ้งข้อหาช่อโกงแล้วก็เสพยาเสพติดไป